หลายวันหลายวันหลายเลยใช่ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยนะคะดูซิว่าฝ่ายหญิงเขาจะพูดว่ายังไงบ้างค่ะ
ค่ะซึ่งก็ได้เอ่ยชมฝ่ายหญิง
เปิดปากด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกเลย
ว่ามีโอกาสได้เจอครอบครัวของฝ่ายชายแล้วค่ะ
ส่วนความสัมพันธ์ก็ยังอยากจะให้ใช้คำว่าเพื่อนไปก่อนนะคะ
เนื่องจากเพิ่งเริ่มทำความรู้จักกันได้ไม่นาน
เลยไม่อยากออกตัวแรงเกินไปค่ะ
เหมือนมันก็อย่างที่เขาบอกพอคุยกันแล้วมันก็แบบไม่ได้กังวลอะไร
ก็เลยก็คุยกันสบายใจอย่างที่เขาบอก
เริ่มคุยก็ที่บ้านเขาก็น่ารักดีค่ะก็ชวนหนูไปทำบุญวันเกิดเขาพอดีที่ลบบุรีก็เลยไปไปเจอที่บ้านเขาด้วย
ส่วนที่พักหลังมานี้นะคะไม่ค่อยได้เห็นโมเมนต์น่ารักของสาวใบเฟิร์นแล้วก็เพื่อนซีอย่างคุณใหม่ดาวิกาค่ะ
แต่ก่อนเลยอีกทั้งนะคะมีหลายคนจับตามองว่าสาวใหม่กำลังหันไปสนิทกับน้ำตาลชลิตา
สาวใบเฟิร์นออกตัวเลยนะคะว่าไม่ได้เป็นคนหวงเพื่อน แล้วก็ที่ไม่ค่อยได้เจอกันน่ะเป็นเพราะต่างคนต่างทำงานค่ะ ไม่เกี่ยวเลยก็น้ำตาลก็รู้จักตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วตั้งนานแล้วก็ยังสนิทเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าใหม่ก็ไปทำงานปกติมันไม่มีใครแทนใคร
เป็นเรื่องธรรมดาของความสัมพันธ์นะช่วงนี้อาจจะสนิทกับคนนี้ส่วนน้ำตาลค่ะ
แต่คุณใหม่ดาวิกาสนิทกันก็เพราะว่าเขาเนี่ยมีผู้จัดการคนเดียวกัน
เฟิร์นเขาเปลี่ยนผู้จัดการไปแล้วไงอย่างที่ชี้แจงกันไปนะคะ